คุณผู้ชมเรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วท่าทางจะจบกันได้ด้วยดีนะคะ
ที่นครปฐมอะค่ะที่รถกระบะไปชนแล้วก็หงายท้องอยู่ที่กำแพงบ้าน ครับ
เกือบสองเดือนเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปว่าเขาไปไกล่เกลี่ยกันที่โรงพัก
ตกลงกันไม่ได้เพราะเจ้าของบ้านบอกว่าขอสามหมื่น
เจ้าของรถบอกว่าไม่มีมีหมื่นห้าตกลงกันไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวไปฟ้องศาล

ยอมจ่ายสามหมื่นแต่เจ้าของบ้านทุบกำแพงให้หน่อยนะ
จะได้เอารถออกไปได้เดี๋ยวเจ้าของรถจะเอารถออกไปเอง
นี่ค่ะนี่ก็คือช่วงทุบกำแพงค่ะก็จะได้ยกรถออกไปได้นะคะ
เจ็ดหนึ่งสี่สี่ กรุงเทพนะคะ กระบะคันนี้คือหงายท้องล้อชี้ฟ้ามา
ตั้งแต่คืนวันที่สามพฤษภาคมคุณผู้ชมนึกดู
คนขับคือนายมนตรีชมเกษมขับมาแล้วเสียหลัก
พุ่งเข้าไปชนบ้านหลังนี้นะคะบ้านของนางพิมลพัฒน์วิริยะธนวิทย์อายุห้าสิบสี่
บ้านเลขที่สิบหกหมู่สี่ตำบลยายชาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
นี่รถไปแล้ว เกือบสองเดือนค้างอยู่แบบนั้น
สุดท้ายตกลงกันได้ด้วยดีเมื่อช่วงบ่ายนี้เองค่ะ ครับ
มนตรีเจ้าของรถและบริษัทประกันภัยรถยนต์มาคุยกันเลยที่บ้านหลังนี้เลย
คุยกันอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ ตกลงได้ก็คือเจ้าของรถบอกว่าโอเคยอมจ่ายละสามหมื่น
แต่เจ้าของบ้านต้องทุบกำแพงนะแล้วออกเงินเองด้วยนะ
เจ้าของบ้านออกเงินทุบกำแพงให้หน่อยเจ้าของรถเดี๋ยวจะหารถยกมาลากรถของตัวเองออกไป
ก็เป็นข้อตกลงเดิมที่คุยกันตั้งแต่เมื่อวานแหละแต่เหมือนเมื่อวานมาตกลงกันไม่ได้
วันนี้ตกลงจบเรียบร้อยแล้วเจ้าของบ้านก็บอกโอ้ยโล่งใจ
เกือบสองเดือนรถจะได้ออกไปจากกำแพงบ้านเขาสักที

ก็ตกลงกันได้ค่ะเพราะว่าในราคาสามหมื่น
ซึ่งเราทำกำแพงบ้านเองทั้งหมดจบกันแค่นี้คือคดีก็จบลงโดยโดยดี

โล่งค่ะเพราะว่ามัน เอาจริงๆแล้วมันอุดอุดจากตาถูกไหมคะออกไปแล้วก็โอเคค่ะเรา

เจ้าของบ้านบอกโล่งค่ะคือเหมือนมีอะไรมาค้างอยู่กำแพงบ้านแบบนี้
เกือบสองเดือนอะนี่ฮะเนี่ยตกลงโล่งเลยเอาออกไปนะคะ
เจ้าของบ้านก็ทุบกำแพงไปช่องนึงรถจะได้ยกออกไปได้
ก็ยกออกไปตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะนี่ค่ะก็จบลงด้วยดีครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีที่ล่าช้าอุบัติเหตุเป็นเดือนแล้ว
ทำไมถึงไม่คืบหน้าเราถามตำรวจให้นะคะ
ว่าเอ๊ะทำไมทิ้งรถเขาไว้แบบเกือบสองเดือนแบบนั้น
ครับ ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบข้อบกพร่องของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งก็คือพื้นที่ ท้องที่สพสามพราน
ทำไมถึงเพิกเฉยต่อเหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
จะมีการตรวจสอบตำรวจในพื้นที่เลยนะคะ
ก็เป็นคำสั่งโดยเจรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิศนุปราสาททองโอสถ
ใช่ค่ะ คือผมเห็นในที่ประชุมของตำรวจเนี่ย
แล้วก็ท่านเจรตำรวจแห่งชาติประชุมเนี่ยเอาข่าวไทยรัฐทีวีไปเปิด
ค่ะคือข่าวเนี่ยมีรถค้างอยู่เนี่ยแล้วเขาก็เลยคุยกันว่า
ทำไมปล่อยให้เป็นเดือนแล้วทำไมตำรวจไม่ไปดูแล
ไม่ไปจัดการปัญหาตรงนี้ให้กับชาวบ้านเขาหน่อย
ว่าเออไปค้างอยู่ที่กำแพงบ้านเขาเป็นเดือนเนี่ย
เห็นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เอาข่าวของไทยรัฐนิวส์โชว์ไปบ่อยค่ะ
เรามีข่าวอัธยากรรมเยอะไงฮะก็เป็นผลงานของตำรวจในการทำงานด้วย
พี่มีอะไรจะชี้แจงคดีไหนอะไรยังไงก็บอกมานะฮะ